คุณผู้ชมไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ
เหตุอุทกภัยน้ำท่วมค่ะก็หลายคนนะได้รับผลกระทบ

แม่ขวัญจิตศรีประจันทร์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็อยู่ในพื้นที่
ที่น้ำเนี่ยมันท่วมถึงด้วยนะคะก็เป็นที่บ้านของคุณแม่ขวัญจิต

ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่น้ำท่วมอยู่ในตอนนี้
โดยคุณแม่ขวัญจิตค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
บ้านที่แม่อยู่เนี่ยน้ำก็ไม่ท่วมมาสิบปีแล้ว
แต่รอบนี้นะโอ้โหท่วมก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วก็เครียดด้วยเพราะว่าเป็นห่วงเนื้อเพลงค่ะ
บทเพลงอีแซวเอ่ยอะไรต่างเอ่ย
แต่ก็ยังโชคดีนะที่คอยติดตามข่าวสาร
คือแม่ก็เตรียมตัวไงขนย้ายสิ่งของนะคะ
ขึ้นที่สูงก่อนเลยรวมไปถึงทรัพย์สินที่มีค่าด้วยนะคะ
ก็เอาขนขึ้นไปวันที่สูงนั่นแหละ
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
เพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันยังไม่ลดลงเลยพี่แจ๊ค
แถมฝนเนี่ยก็ยังตกอยู่ต่อเนื่องเลย
ซึ่งถ้ามวลน้ำจากภาคเหนือนั้นลงมาสมทบอีกแรง
เกรงว่ากระสอบทรายที่เอามากั้นไว้ตอนนี้
มันจะเอาไม่อยู่นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ขวัญจิตหน่อยค่ะ

เห็นว่าตอนแรกคุณแม่เป็นห่วงเรื่องพวกบทเพลง

อ่านั่นแหละต้องเอาขึ้นก่อนเลย
เพราะว่ามันไอ้ที่มันเป็นรูปเล่มก็ยัง
ง่ายนี่มันยังไม่ได้เข้าเล่มมั่งอะไร

กระจุกกระจุย ก็เลยเอาขึ้นไปแล้ว
ความเสียหายรู้สึกจะไม่ยังไม่มี
แต่นอกจากว่าเราต้องการป้องกัน
เนี่ยเราต้องจ้างคนมาช่วยเนาะ

แล้วก็ซื้อทรายซื้ออะไรที่เขาแจก

ขอให้กำลังใจนะสู้กันนะ
เราสู้สู้นะคะ
สู้ไปด้วยกันอีกทีขอให้ทุกท่านโชคดีจากไทยรัฐทีวีทุกบ้านนะ